สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยตลอดทั้งวันนี้
ว่าตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนเหลือเกิน
ดังนั้นตอนนี้ใครที่อยู่ตามพื้นที่ต่าง

ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
เพื่อที่จะได้เตือนให้ใคร

เตรียมตัวรับมือกับความแปรปวนลักษณะอากาศได้ทัน

ของเราในวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ

พัดปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอทะเลอันดามันภาคใต้

และจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่เอง
จึงสามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มใหญ่ทีเดียว
ใหญ่มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไป
นี่คือบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
จะสังเกตว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ละทีเดียว
มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดา

แล้วก็บริเวณที่มีจุดสีแดงเกิดขึ้น
ก็คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองมีฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
ในขณะที่เมืองไทยของเราจากการตรวจสอบในเช้าวันนี้
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
ส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของ เมืองไทยของเรานะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เท่านั้น
ตอนนี้เองมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนจุดไหนบ้าง
จุดไหนที่จะมีฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเน้นจุดเดิม
ก็คือในบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัย
ภาคอีสานที่บริเวณจังหวัดนครพนมอำนาจเจริญยะโสธรร้อยเอ็ด
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบณขณะนี้
ก่อตัวของกลุ่มเมฆและสามารถที่จะทำให้เกิดฝนได้ในบริเวณฝั่งอันดามันครับ
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
แล้วก็ตอนล่างบริเวณจังหวัดยะลานะครับ
พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสการเกิดฝนในระยะนี้
นี่คือภาพรวมกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวในเมืองไทยของเรานะครับ
และถ้าหากเรามองขึ้นไปเหนือเมืองไทยของเราครับ
สังเกตว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นวงกว้าง
ในบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
กลุ่มฝนกลุ่มนี้นั้นคาดการณ์ว่าจะตกต่อเนื่อง

ซึ่งในช่วงท้ายเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ

หนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำสำหรับใครที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เดินทางโดยเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ณขณะนี้เอง
เหนียวนำทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเกิดคลื่นสูง

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เรือเล็กควรที่จะตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินเรือทุกครั้ง
เพราะว่าไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่นนะครับ
ทีนี้เรามาดูครับหลังจากนี้เป็นต้นไปการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเทลงมาหลังจากนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นจุดเดิมก็คือบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
สังเกตว่าบริเวณที่มีฝนตกเยอะฝนตกหนักจะอยู่บริเวณประเทศพม่าซะส่วนใหญ่
แล้วก็มีอยู่บางส่วนเท่านั้นที่แผ่ตกลงมาในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
อกจากนี้ยังมีบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดยังเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสการเกิดฝนอยู่นะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสตกบางตกแบบมาไวไปไว
ทีนี้มาดูนะครับว่ากลุ่มฝนเหล่านี้ถ้าหากเรามาแบ่งเป็นรายชั่วโมงแล้ว
มีโอกาสตกช่วงเวลาไหนกันบ้าง
เรามาดูจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีกันนะครับ
จากการตรวจสอบในช่วงเช้าวันนี้สังเกตว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นั้นยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ประเทศพม่านะครับ
คำนวณต่อไปช่วงสายวันนี้กลุ่มฝนได้เริ่มมีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หลังจากนั้นครับคำนวณไปช่วงสายๆวันนี้ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกมีตกกระจายตัวในหลายจุดนะครับ
อุบลราชธานีก็จะเริ่มมีฝนตกส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็จะมีการกระจายตัวเป็นหย่อมๆเกิดขึ้น
หลังจากนั้นคำนวณไปต่อครับช่วงบ่ายช่วงเย็นกลุ่มฝนมีการกระจายตัวในหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอาจจะตกหนักในบางพื้นที่
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ

ก่อนหน้านี้ฝนหายไปนานนะครับตอนนี้เริ่มกลับมาตกอีกแล้ว
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันตั้งแต่บริเวณตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังมีโอกาสเกิดฝนในวันนี้นะครับ
จากบริเวณตอนบนแล้วตอนล่างอย่างบริเวณจังหวัดยะลานราธิวาส
ก็เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนด้วยนะครับ
เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศมาเลเซีย

นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนนะครับ
แน่นอนครับฝนที่ตกลงมาดับอุณหภูมิความร้อนในหลายพื้นที่
แต่ว่าพื้นที่บางพื้นที่ฝนไม่ตกเลยนะครับ

ภาคใต้ครับวันนี้คาดการณ์ว่าในช่วงบ่ายโมง
จะเป็นช่วงเวลาที่อุณหภูมิไต่ระดับสูงสุดนะครับ

ในขณะที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

การว่าสูงสุดในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียต

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนภาคเหนือจะสังเกตว่ามีสีเหลืองปรากฏอยู่บริเวณฝั่งตะวันตก
แสดงว่าบริเวณดังกล่าวนั้นอากาศเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิในช่วงกลางวันไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมทั้งสถานการณ์ฝนสถานการณ์อุณหภูมิที่มีโอกาสเกิดขึ้นในวันนี้

มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเจ็ดวันหลังจากนี้
ยังคงมีโอกาสการเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันสองวันนี้ฝนอาจจะตกน้อยหน่อยแต่ว่าตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปครับ
เมฆบนท้องฟ้าจะเริ่มมากขึ้นโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นตกช่วงเวลาเดิมนะครับ
ก็คือช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นอุณห
วันนี้อาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
อุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะค่อยลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
นี่คือทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

อย่างที่ได้บอกไปนอกจากในเมืองไทยของเราแล้ว

โดยเฉพาะประเทศพม่านะครับเพื่อนบ้านเราตอนนี้มีฝนตกหนัก
จากพม่าแล้วบริเวณประเทศมาเลเซียตอนบน
ดังนั้นต้องระวังการเดินทางในบริเวณดังกล่าวด้วย
เพราะว่าบางจุดอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นได้
นอกจากนี้ตอนนี้เองบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน

ไม่ว่าจะเป็นหูหนานเจอร์เจียงกวางตุ้ง
รวมไปถึงในบริเวณเซี่ยงไฮฮ่องกงไต้หวัน
ในระยะนี้มีฝนตกไปดูตอนบนกันบ้าง
เกาหลีญี่ปุ่นจากการตรวจสอบตอนนี้
พบว่าเกาหลีมีโอกาสการเกิดฝนเช่นเดียวกัน

ญี่ปุ่นก็มีโอกาสตกในบริเวณทางตอนล่างนะครับแถวฟูกุโอกะ
ส่วนบริเวณฝั่งตะวันออกครับเอเชียตอนกลาง
ในประเทศอินเดียตกทางฝั่งตะวันตกนะครับตามแนวชายฝั่ง
เนปานภูฐานบังกลาเทศมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้
ส่วนหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจกับประเทศอินเดีย
ก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับก่อนหน้านี้ไต่ระดับร้อนละอุ

จากการตรวจสอบณขณะนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิลดต่ำลงนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนจุดที่ยังคงร้อนละอุอยู่ก็คือบริเวณประเทศปากีสถาน
ยังคงไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวคงต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้ด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในเช้าวันนี้ในจับตาเตือนภัย
ส่งท้ายวันนี้นะครับไปติดตาม เวลาละสินอดนะครับของพี่น้องชาวมุสลิมวันนี้นะครับ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ